ต่อจากที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้นะคะที่สามีคนนึงอะค่ะเมาจัดแล้วก็ทำร้ายร่างกายเมียคือซ้อมเมียแบบมาราธอนตั้งแต่สิบสาม สิบสี่จนเช้าสิบห้ามีนาคมเมียตายอะค่ะคือล่าสุดเนี่ยตำรวจจับตัวได้เมื่อคืนนี้เลยนะคะไปกบดานอยู่บ้านพ่อที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ยอมรับสารภาพว่าซ้อมเมียจนตายจริงๆ
สาเหตุตอนแรกที่บอกว่าทะเลาะกันเรื่องหึงหวงเมาแล้วก็หาเรื่องทะเลาะหรือว่าเมียเอาน้ำขี้หมาให้กินอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะพี่อุ๋ยลองไปดูก่อนนะคะสำหรับเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจพบศพนางสาวสุพรรณิกาเสียชีวิตอยู่ในบ้านในสภาพที่โอ้โหสะบักสะบอมไปทั้งตัวมีร่องรอยบอบช้ำหน้าตาปูดบวมไปหมดเอ่า ลยซึ่งทุกคนฟันธงเลยว่าคนก่อเหตุอะสามีเพราะว่ายายก็ได้ยินเสียงลูกพี่ลูกน้องก็เห็น

วันศุกร์นี้เอง แล้ว สิบสี่ มีนาคม ผมอะซ่อมรถยนต์อยู่หน้าบ้าน แล้วก็บอกเมียบอกเธอ เธอไปหยิบกุญแจรถให้หน่อยสิ เมียก็เดินไปหยิบมาให้ แต่ไปหยิบมาเมียไม่ได้ยื่นกุญแจให้ โยนกุญแจใส่ให้ก็เลยขึ้น เลยโมโหเลยทะเลาะกัน จากยืนทะเลาะกันนอกบ้าน ก็เข้าไปทะเลาะกันต่อในบ้าน เขาบอกว่าเขาใช้เท้าถีบเมีย แล้วก็ทำร้ายร่างกายเมียหลายครั้ง ตกดึก
มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อน้ำอัดลมแล้วกลับเข้ามาจนกระทั่งเช้าเมื่อวานเนี้ยก็เห็นว่าเมียตายแล้วอะค่ะเลยแจ้งญาติก็คือแจ้งยายเนี่ยแหละเนาะให้ไปแจ้งตำรวจส่วนตัวเขาก็หลบหนีไปหาพ่อแล้วก็ถูกกดดันจากตำรวจจนสุดท้ายต้องเข้ามอบตัว แต่จริงๆคือตำรวจไปรวบตัวได้เนาะ เบื้องต้นเขาบอกเขาขอปฏิเสธการทำแผนคำรับสารภาพนะคะโดยจังหวัดที่ตำรวจพาตัวนายสุภชัย

ทีมข่าวก็ได้เข้าไปพูดคุยถามสาเหตุเหมือนกันว่าแบบ
คุณทำแบบนั้นทำไม ลองไปฟังช่วงนี้กัน

ฝั่งครอบครัวคนตายค่ะวันนี้ไปติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลสุราธานี
คุณหมอเนี่ยชนะสูตรร่างแล้ว
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตก็คือ
ผู้ตายซี่โครงหักแปดซี่นะคะ
ศีรษะนี่บวมปูดจากการถูกของแข็งทุบตีแล้วก็ร่างกายเขียวช้ำทั้งตัวค่ะ
ญาติก็นำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งอ่าวในอำเภอพุนพิน ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ทุกคนเนี่ยก็จับกลุ่มคุยกันแหละแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้โห มันโหดเยี่ยมเกินไปไหมเนี่ย
ทำไมถึงทำกันขนาดนี้มันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าหลายคนก็บอกไม่น่าเลยเสียดายจัง
อุตส่าห์ได้หนีออกมาอยู่บ้านแม่แล้วแท้ไม่คิดเลยว่ากลับไปจะต้องถูกทำร้ายแบบนี้อีก
พ่อกับแม่ของผู้ตายบอกเลยนะคะว่า ต้นไม่ต้องโผล่มาเลยนะไม่ต้องมาที่วัดไม่ต้องมาหาไม่ต้องมากราบ
ไม่ต้องมาที่บ้านไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้นเพราะพ่อแม่ไม่ขออโหสิกรรมให้ไม่ต้องขอขมาศพด้วย
พ่อกับแม่บอกว่าลูกพ่อ ถูกต้นเอาสายยางตีจนตายอะที่ผ่านมาพ่อกับแม่ก็รู้ว่าต้นทำร้ายเรื่องร่างกายลูกมาตลอด
ลูกก็จะกลับมาหนีกลับมาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่นี่แหละพ่อกับแม่ก็ห้ามแล้วห้ามอีกอย่ากลับไปเลยลูกอย่ากลับไปให้เขาทำร้ายเลย
แต่พอในต้นมาง้อลูกสาวก็กลับไปพ่อแม่บอกว่าถ้ารู้ว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เจอลูก
ต่อให้ต้องขังลูกไว้ในห้องเขาก็จะไม่ปล่อยลูกกลับไปกับต้น
ถูกทำร้ายร่างกายอย่างนี้รู้แต่แม่แล้วค่ะ

ถ้าพ่อรู้นี่พ่อจะให้กลับไปอยู่ไหม
บอกไม่ให้ไป
ถูกทำร้ายร่างกายอย่างนี้มาแล้วประมาณกี่ครั้งได้

แต่ไม่อยู่แล้วกลับก็ขนผ้ามา
ไอ้นู่นโทรมาทำดีนะ

ยังไงคือเราก็ยืนยันว่าไม่ต้องมาขอคำมาศพ

จ้ะมาแล้วเรามาดมไม่ได้ของเราตายแล้วอะ
เบื้องต้นตำรวจก็นำตัวนายสุภาชัยไปฝากขังเรือนจำกลางสุราธานีแล้วนะคะ
โดนแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายค่ะ